อีกหนึ่งเรื่องที่ให้ดูกันเป็นประจำเลยก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่ให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าให้มาดูภาพที่มันเป็นการชนกัน
เรื่องของอุบัติเหตุแบบนั้นมันหวาดเสียว
แต่ที่เราให้มาดูจริงก็คือดูในเรื่องของการระมัดระวังภัย
การใช้รถใช้ถนนมันต้องใช้สติอย่างแท้จริง
เพราะว่าตัดสินใจพลาดเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว
อุบัติเหตุมันจะเกิดแบบนี้ครับ

โอ้โห คุณ
เห็นแล้วมันสลดใจนะ หวาดเสียวเลยค่ะ
เพราะว่าเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวกับจังหวะที่รถเก่งคันนี้
เขาจะไปทางขวาจะไปในเลนส์อีกเลนนึง

แต่มอไซค์ก็มาแบบตรงแบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดง
ซินเอี่ยวถนนสายโรงไฟฟ้าตะบนท่าข้าม
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
รถเก๋งก็คือมีน้องอนิสาความชอบขับออกมาจากซอย

เป็นจังหวะเดียวกับที่คุณพานุวัฒน์และน้องนาฏระดา
สองสามีภรรยาขับขี่รถจักรยานยนต์มาอีกฝั่งหนึ่งพอดี

ประสานงานชนกันดังตุ้มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เรียกได้ว่าโอ้โหคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็นข้ามรถไปเลยนะครับ

สอบถามคนขับรถเก๋งอย่างน้องอนิสาเนี่ย
บอกว่าขณะที่กำลังจะขับรถข้ามไปอีกฝั่ง
น้องเขาเองก็มองนะครับว่ารถมันโล่งแล้ว

แล้วที่สำคัญที่เธอมองไม่เห็นเนี่ย
ก็คือไฟหน้ารถของคู่กรณี
คือเธอบอกว่าเหมือนกับเนี่ยเห็นไหมไอ้ตะก้าหน้ารถเนี่ย
มันเหมือนมีของบางอย่างวางไว้อยู่ตรงตะก้าหน้ารถ

พอมันสูงปุ๊บมันบังไฟด้านหน้าไง

ทำให้คนขับรถเก๋งเขามองไม่เห็น
ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ที่ขับมา

รถเก่งคันนี้ก็เลยตัดสินใจเร่งเครื่องออกไป
เพื่อจะไปทางฝั่งขวาอีกอีกเลนหนึ่ง

พอมองไม่เห็นแล้วก็จะขับออกไป

คืออุบัติเหตุบางทีมันเกิดขึ้นจากจังหวะ

แต่ผมเชื่อว่ามันไม่มีใครเขาตั้งใจอยากให้เกิดขึ้นหรอก
ใช่บางทีเขามองฝั่งเดียวนะ

ว่าจะเป็นคนขับเป็นคนซ้อนเป็นคนนั่งช่วยกันดู
เหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นเป็นประจำเคยเห็นอยู่แล้วล่ะ
คือบางทีออกมาแล้วก็ตรงมาแล้วก็ไม่ได้ให้ทางบ้าง
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำถึงจังหวะการออกแบบนี้
คือรถที่ชอบสวนเลนมาอันนี้อันตรายมากกว่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางทีคนขับออกมาจากซอยเขาไม่ได้มอง
ที่มันสวนเลนมา ขับขี่ผิดกฎหมายมาแบบนี้อันนี้ เห็นเป็นประจำ ใช่ค่ะเออ ใช่เมื่อวานดีดิฉันเพิ่งเจอสดๆร้อนๆเลยนะ ขับรถอยู่ตามถนนดีๆมันก็มีรถคันข้างหน้าเนี่ยชะลอนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็ชะลอเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีรถอีกคันนึงเลี้ยวออกมาจากซอย ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์อะค่ะ ที่ขับมาขนานกับดิฉันเนี่ย เขาไม่เห็น ก็พุ่งชนกันไปเต็มๆเลยอะอืม อืม อืม อืม อืม อืม แต่ก็เคราะห์ดี
ไม่ได้บาดเจ็บหนักอะนะแต่ว่ามันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นไง

ต้องมีสติในการขับนะครับที่เอามาให้ดูกันทุกวีทุกวัน
ก็เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว